ศึกฟุตซอลที่สร้างนักเตะระดับเอเชีย

ร่วมติดตามไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
ลุ้นให้กระหึ่มตลอดเกม
เชียร์สะใจตลอดฤดูกาล

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
โปรดติดตามตอนต่อไป